ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสิงเสน่ห์ร้อง
ได้

ฉีดยาให้ฉันตายเสียเถิดหมอ

แต่ว่าเขาแต่งมาอย่างนี้เขาแต่งมาอย่างนี้
เพลงนี้ทหารพิการรักมนรักขวัญโพไทย
เป็นเพลงยุคสุดท้ายก่อนที่คุณมนรักนี่จะเสียชีวิตประสบอุบัติเหตุ
ครับก็อันนี้ไม่ได้ระบุชื่อคนแต่งเอาไว้
แต่ว่าเนื้อที่ถูกต้องเป็นอันนั้นจริง
เรียนไปถึงคณะเจ้าหนี้ที่รอดักอยู่ข้างทางนะคะ
ตอนนี้ไม่ได้ยอดตามเป้านะคะ

เพราะว่าเงินที่จะเหลือได้ไปนี่ก็คือว่า
ต้องเอาไปจ่ายค่าที่ยืมมาที่มาแข่งขันด้วย
แต่ไม่เป็นไรถึงลุงผิดลุงมีเงินอยู่แล้วที่สะสมมานะคะ
หมื่นบาทรับไปครึ่งหนึ่งห้าพันบาท
ดีใจที่ลุงศรีเสน่ห์ได้กลับมาในรายการเราอีกเนาะ
หวังว่าการกลับมาครั้งนี้ถึงว่าจะได้เงินไปห้าพัน
แต่ก็จะทำให้งานของลุงสิงเสน่ห์มีมากขึ้นนะคะ
ใครอยากจะให้ลุงแกไปช่วยงานร้องพงร้องเพลงหรือทำงานอย่างอื่นก็ติดต่อได้
ขอบคุณมากครับคุณสิงห์เสน่ห์ครับขอบคุณครับ

มารายการร้องได้ให้ล้าน
แต่ได้แค่ห้าพันผมก็ดีใจแล้ว
ครับก็ขอเชิญชวนคนที่ชอบเพลงลูกทุ่ง
ฝึกมาให้แม่นแล้วมาสมัครกันเยอะๆครับ
ได้ตังค์ได้กินอิ่มหนำสำราญด้วยครับ

ก็ถือว่ายังดีที่ได้กลับมา
แล้วก็มาลบความผิดพลาดนะครับ

ถึงจะได้ไปแค่สองเพลง

เอาละครับใครจะขึ้นมาเป็นคนต่อไป
คุณแป๊ะคุณฟาหรือว่าคุณหนูตรีนะครับ
เหมือนเดิมครับกดปุ่มตอบชื่อเพลงมาให้ถูก
ถ้าตอบถูกเป็นคนแรกขึ้นมาเลย
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์มาเลยครับ

ถ้าตอบถูกเป็นคนแรกขึ้นมาเลย
ถ้าตอบถูกเป็นคนแรกขึ้นมาเลย

ชื่อเพลงอะไรครับคุณ

ถูก

ร้องได้ให้ล้าน

ครับ ผมบังฟาคนเดิม

จะถูกยึดแล้วครับ มีปัญ

นะครับเพราะว่ามันหมุนไม่

ถ้าตอบถูกเป็นคนแรกขึ้นมาเลย
ร้อง ผิด ว้าย อะไร

ว่าผิดตรงไหน หรือลืม

ไหว เรื่องร้องผิด

เลยนะพี่นะ จ้ะ

ตอนนี้ขาดส่งมาแล้วสองงวด

แล้วรถคันนี้มีความหมายต่อวงตระกูลมาก

คืออะไรเป็นรถจากคุณปู่สืบทอดคุณ
ไม่ใช่ครับคือทั้งญาติโยโหติกาเนี่ย

จอก คือทั้งตระกูลเนี่ย

ทั้งหมดอยู่ในรถคันนี้คือตอนนี้พี่ขาดส่งอยู่สองงวด ถ้าไฟแนนซ์ตามพี่เจอเมื่อไหร่ก็ตาม อยู่ในรถคันนี้
พี่และครอบครัวทั้งหมดที่เหลือ

น่าจะอยู่ที่หลักร้อยสองร้อยคนได้

ทั้งหมดทั้งมวลโอกาสที่สองของพี่มาถึงแล้ว

ครอบครัวจะต้องเดินทั้งครอบครัวไหมร้อยสองร้อยชีวิต
แล้วคุณปานะฮะวันนี้นะฮะมาร้องเพลงแรก
เราให้ร้องเพลงเดิม ไก่จ๋า ครับ ได้ยินคำว่าไก่เนี่ยผมเสียวไปหมดเลย

ตอนนี้นะฮะเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน นะครับ
เราต้องร้องเลยเราไม่มีการเปิดอินโทรให้ฟัง
แต่มีสิทธิ์ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่เท่านั้นเอง
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอบว่า ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ครับ
อย่าให้ผิดอีกแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่ใช้คือต้องร้องเลยนะครับ ดี
ร้องไปจนกว่าดนตรีจะจบถ้าร้องถูกรับห้าพันแล้วไปเพลงที่สองเลย
เอาเลยนะครับคุณฟา เอาละครับมาดูกัน
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีนะจ๊ะนายจ๋า จ้า
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนร้องไห้
แต่ใครชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา
จึงร้องครวญหาไก่จะหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ

มสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร ชะไหนจึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม
เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉัน แทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน
ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานาน ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
นี้น้องไก่คงไม่ทำให้ผิดหวังกันอีกนะครับ

ใคร
ผิดไม่ไม่ผิด เอาละยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้ผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
คุณฟ้าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งครับ มูลค่า ห้าพัน บาท
คุณฟ้า ร้อง
คุณฟ้า ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง